ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าห้างสรรพสินค้ากลางเมืองอุดรธานีนะคะ
คือลูกชายของผู้เสียหายโพสต์เอาไว้เพื่อขอความเป็นธรรม
ผู้เสียหายคือพ่อค้าขายเป็ดย่างค่ะ
คืออยู่ดีมีผู้ชายคนนึงถือมีดปรีเข้าไปจะทำร้าย
แต่พ่อค้าขายเป็ดย่างคนนี้เหมือนไหวตัวแล้วก็ปัดเอาไว้ได้ทัน

ประเด็นก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะผู้ชายถือมีดเนี่ยเป็นอดีตพัศดี

อันนี้คือสิ่งที่ทางผู้เสียหายเขาสงสัย

มีรอปภของห้างมาช่วยนะคะล็อกตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้
แล้วภาพเหตุการณ์นี้ค่ะลูกชายของพ่อค้าเป็ดย่างที่เป็นผู้เสียหายเขาโพสต์เอาไว้ใน
ส่วนตัวเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าห้างอำเภอเมืองอุดรธานี
ช่วงเย็นยี่สิบพฤศจิกายนเขาอยากจะร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาถือปืนถือปืนเลยนะคะ
ขออภัยไม่ใช่มีดถือปืนบุกเข้าไปเนี่ย
เหมือนตั้งใจจะฆ่าให้ตายอะ ยังดีที่ตัวพ่อค้าเป็ดย่างเขาไหวตัวทัน
ผลักปืนออกแล้วล็อกตัวเอาไว้รอปภของห้างก็เข้ามาช่วยล็อกตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้
แล้วก็เรียกตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้เพิ่มเติมนะคะ อืม
เพราะว่าประเด็นที่ลูกชายของพ่อค้าเป็ดย่างเขาอยากจะร้องขอความเป็นธรรมก็คือเรื่องทางคดี
ผู้ก่อเหตุเป็นอดีตพัศดีแล้วทำไมถึงได้รับการประกันตัวทั้งที่ก่อเหตุอุกอาจแบบนี้
ทีมข่าวของเราตรวจสอบจนได้ข้อมูลมาว่าผู้ชายที่ช่วยจับผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้อะค่ะ
ชื่อว่านายอดุลวีระวัฒนาอายุห้าสิบสองปีส่วนผู้ก่อเหตุเป็นอดีตพัสดีที่เพิ่ง
ความดำเนินคดีที่ไปถอยรถชนพ่อค้าเป็ดย่าง ปมเหตุมันเป็นแบบนี้
โมงสิบหกพฤศจิกายน

ไปชนท้ายรถกระบะของพ่อค้าเป็ดย่าง

มีการไปเจรจากันที่โรงพักอุดรธานี

หายหมื่นนึงตามราคาที่อู่แจ้งไว้

สุดท้ายผู้ก่อเหตุยืมโทรศัพท์เขาไปโทร

ผู้ก่อเหตุพร้อมชายชะกันสองคน
ขับกระบะสีขาวมาที่หน้าโรงพัก

ลูกชายนายอดุลบอกว่าเนี่ยมีรถกระบะสีขาว
วนเวียนอยู่หน้าบ้านนะ นายอดุลก็มีเบอร์ของผู้ชายคนนั้น
อยู่ในมือถือใช่ไหมคะก็เลยโทรไปถามบอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกชายนะ
ถ้าจะเคลียร์มาเคลียร์กับเขานะวางสายไปไม่ถึงยี่สิบนาที
ตอนแรกขับวนไปวนมามาจอดหน้าร้านสักพักลงจากรถ เหมือนจะเมาด้วยนะคะ
ลงจากรถเหมือนเมานายอดุลก็เลยไปถามว่าจะมาหาเรื่องทำไม
ถ้ามาเคลียร์เรื่องเพื่อนอะไรมาถอยรถชนเนี่ยไม่เคลียร์นะ
ผู้ชายคนนี้ตอบกลับมาว่ากูไม่เกี่ยวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
แต่กูไม่จบอ้าว นายอดุลก็เลยโทรศัพท์เรียกตำรวจค่ะ อืม
ผู้ก่อเหตุขับรถหนีไป วนกลับมาหน้าร้านอีกทีนึงค่ะ
พอตำรวจกลับไปนี่ขับรถวนกลับมานะคะ
จังหวะนั้นเหมือนกับตัวผู้เสียหายเขาก็เตรียมรับมือเอาไว้แล้ว
คือภรรยาก็สั่งเอาไว้แล้วว่าถ้าเขาเอาปืนขู่เนี่ย
อย่าวิ่งหนีนะเพราะวิ่งหนีมันไม่ทันกระสุนเราอาจจะตายนะ
ให้เข้าไปชาร์จตัวคือเตรียมตัวไว้แล้ว
ถ้าผู้ก่อเหตุมีปืนมีอะไรต้องเตรียมเข้าไปชาร์จตัว

เลยตัดสินใจพุ่งไปชาร์จตัวผู้ก่อเหตุเลยค่ะ แล้วเรียกลูกชาย
เรียกเมียเรียกรอปภห้างเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกัน
สุดท้ายก็เลยรวบตัวเอาไว้ได้
ตอนตอนที่แกจะมาน่ะ ปรึกษากันว่าถ้าเขามา
จะทำยังไง เราก็แฟนผมว่าผมว่าวิ่งหนีคงไม่ทัน
ตายแน่นอนเพราะว่าเราวิ่งหนีไม่ทันกระสุนแน่นอน
ทางอย่างเดียวคือหลบกับสู้ ตั้งสติรอไว้
ผมครับ คู่ใหญ่เลย
ผมก็เลยบอกว่าลองบอกลูกลูกก็ทำอะไรไม่ถูก
ผมก็เกือบจะหมดแรงผมก็ล็อกไว้อยู่แค่ฟึดอยู่ประมาณ
ว่าอย่าฟึดอย่าฟึดว่าผมเห็นเลือดออกแล้ว
เราตามเรื่องให้ต่อนะคะ
ช่วงเย็นวันนี้เราส่งคุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปถามนายอดุลนะคะ
เพราะได้ข้อมูลมาว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสพเมืองอุดรธานี
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุพร้อมทั้งหลักฐานไปสอบปากคำนะคะ
และร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสมชาย
อายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นอดีตพัศดีก็คือผู้ปกครองนักโทษที่อยู่ในเรือนจำ
ที่จังหวัดยะลาแล้วก็ย้ายมาทำงานที่เทศบาลอุดรธานีได้เดือนเดียว
ร้อยเวรบอกว่าเรื่องนี้แยกเป็นสองคดี
หนึ่งคือคดีเรื่องของอาวุธปืนใช่ไหมคะ คือพาปืนไปในที่สาธารณะไปก่อเหตุเนี่ยค่ะครับ
อีกคดีหนึ่งก็คือคดีที่มีปัญหากับผู้เสียหายก็แยกส่วนกัน ก็ให้ผู้เสียหายไปเจอตำรวจนะ
คือเหมือนกับแยกกันนะคะ ตำรวจบอกว่าจะให้ประกันตัวนายสมชายผู้ก่อเหตุนะ
แล้วให้นายอดุลผู้เสียหายลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะ ลงบันทึกประจำวันก่อน
แล้วค่อยแจ้งความ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนแล้วค่อยแจ้งความ
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยตัวนายสมชายผู้ก่อเหตุแต่นายอดุลผู้เสียหายลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
วันนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยไปค่อยไปแจ้งความอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้พอไปแจ้งความตามนัดหมายกลายเป็นว่าตำรวจเจ้าของคดีบอกว่า
ไปสายสิบห้านาทีนะ ก็เดี๋ยวยังไม่สอบปากคำก็แล้วกัน
เดี๋ยวตอนบ่ายจะโทรหาบ่ายก็ยังไม่โทร
ผ่านไปช่วงเย็นเย็นสามสี่โมงก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับจากตำรวจเลยนะคะ
ก็ไปหาไปถามกลายเป็นว่าร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่าโอ๊ย
คดีจบแล้ว ผู้ก่อเหตุได้ประกันตัวไปแล้วอ้าวนายอดุลงง
ว่าทำไมทำไมไม่คัดค้านการประกันตัวเหตุการณ์มันอุกอาจขนาดนั้น
แล้วถ้าผู้ก่อเหตุได้ประกันตัวไปแล้วอดุลบอกแล้วผมผมจะปลอดภัยไหมเนี่ย
ก็อยากจะไปถามตำรวจชั้นผู้ใหญ่ว่าทำไมถึงให้นายสมชายได้ประกันตัวออกไป
แล้วก็แจ้งข้อหาแค่เรื่องของการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ผมเคยดูแต่ในทีวีผมเฉยเฉยคนเราเนี่ยถ้าเป็นพวกที่ถืออาวุธ
มีเรื่องเขาจะเฉยแต่เราเป็นชาวบ้านธรรมดา

มันพวงทุกอย่างเรื่องยิ่งกลัวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
กลัวที่สุดเพราะว่าพวก

ต้องไปถามทางผู้กำกับเลยดีกว่านะคะ

เหตุการณ์นี้ค่ะนายสมชาย
อดีตพัศดีที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ

นายอดุลคือจะเจรจาเรื่อง
นายอดุลกับเพื่อนเขาที่มีปัญหากัน

ตัวนายสมชายผู้ก่อเหตุเขาอารมณ์ร้อน

นายสมชายอดีตพัศดีก็คือพาอาวุธ
ปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้
รับอนุญาตรวมถึงข้อหา
ขับขี่รถในขณะเมาสุรา

ก็คือนายอดุลกลัวจะไม่ปลอดภัย

คอยออกตรวจตามพื้นที่เพื่อให้

การทำงานของทางตำรวจด้วยนะคะว่า

เขาใช้หลักทรัพยื่นประกันตัว

ก็จะเร่งรัดส่งปืน
ส่งการตรวจลายนิ้วมือ

เพื่อให้เร่งรัดในส่วนของขั้นตอน
ในการดำเนินคดีตามกฎหมาย

ก็เลยไปที่บ้านของนายสมชาย

เผื่อเขาอยากจะชี้แจงอะไรในมุมของเขา

มันก็เหมือนกับว่ามีป้าย
เขียนไว้ว่าเรือนจำ

แล้วก็พยายามจะโทรศัพท์ไป

ผู้เสียหายที่ไปชนเขาอะนะคะ

นายสุเทพที่ไปชน

ที่เป็นประเด็นพิพาทกันอยู่
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะถามนะคะ

ไม่ได้ข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งจริงคุณผู้ชมก็

เขาก็ให้ข้อมูลมาในลักษณะแบบนี้

อายุยี่สิบเจ็ดปีก็คือลูกชาย
ของผู้เสียหายที่เป็นพ่อค้าเป็ดย่าง

เขาอยู่บ้านคนเดียวบอกว่าพ่อให้มา

เขาก็เลยยืนห่างโทรศัพท์หาพ่อ

ขู่พ่อที่โรงพักก็กลัวว่าจะได้รับอันตราย

เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาก็เลยรวบรวมเอาไว้ค่ะ

เพื่อจะร้องขอความเป็นธรรมทางคดีด้วยนะคะ
สำรวจดูตอนนั้นแกไม่ได้พกอาวุธปืนครับแล้วก็ตอนที่แกไปหาผมแกจะใส่กางเกงวอร์มสีดำครับ